หรือว่ากลุ่มผู้ป่วยที่น่าเป็นห่วงล่าสุดครับ
คือโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดย่านบางนาครับ มีพระฮะมีสามเณรและฆราวาสติดเชื้อแล้วกว่า สองร้อย รายครับคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับไปที่นี่ฮะไปที่ โรงเรียนวัด พระพระปริยัติธรรมนะครับที่วัดผ่องพลายวิริยาราม
โรงเรียนพระปริยติธรรมวัดผ่องพลายวิริยารามระบุว่า
ผ่องพลอยนะฮะขออภัยครับวัดผ่องพลอยวิริยารามนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสามีและลูกของแม่บ้านที่ทำหน้าที่แม่ครัวด้วยเนี่ย
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าฮะจึงได้ตรวจเชิงลุกนะฮะ
กับสามเณรแล้วก็พระสงฆ์ห้าสิบรูป คือที่อยู่ใกล้กัน
ที่มีความใกล้ชิดกันนะฮะผลปรากฏว่าพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า รูปครับ
จึงให้แยกตัวและกักบริเวณทันทีจากนั้นนะครับ
ก็ได้ตรวจเชิงลุกทั้งหมดภายในวัดผลออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
พบว่ามีติดเชื้อรวม สองร้อยสอง ราย โดยแบ่งเป็นสามเณร หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รูป
แล้วก็พระสงฆ์หกรูปนะครับพระอาจารย์สี่รูป
ครูคารวาสสองคนแล้วก็แม่บ้านสองคน
ส่วนพระสงฆ์และสมเนรอีกแปดสิบหกรูปนั้นไม่พบเชื้อ
ขณะนี้ผู้ป่วยทั้งหมดนะครับก็รักษาตัวอยู่บนอาคารเรียนของวัด
ซึ่งวัดเนี่ยนอกจากจะรักษาอาการด้วยแผน ยาแผนปัจจุบันแล้วนะครับ
ก็เอาสมุนไพรที่ได้รับบริจาคจากญาติโยมมาต้มนะฮะ
แล้วก็ให้ผู้ป่วยทั้งหมดสูดดมรวมถึงดื่มน้ำกระชายขาวด้วย
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าวัดปกปิดข้อมูลนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะทราบข่าวว่าแม่บ้านแม่ครัวเนี่ยติดเชื้อนะฮะ
หรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยได้สั่งนะครับ
ให้สามเณรเนี่ยงดบินทบาทอยู่แล้วเพื่อป้องกันครับ
ตอนนี้ก็อยากฝากญาติโยมว่าไม่อยากให้ญาติโยมตกใจ
หรือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาอะไรมากมายเพราะว่า
หนึ่งเด็กไม่ได้แสดงอาการให้เรารู้ว่าเด็กเป็น
มันเหมือนกับเด็กทั่วไป แต่ถ้าญาติโยมตอนนี้อยากจะร่วมทำบุญ
อาจารย์ก็อยากว่าอยากให้เป็นปัจจัย
เพราะพระอาจารย์คิดว่ากลัวประเทศไทยมันเป็นไฟไม่ฟาง
ถ้าพ้นอาทิตย์นี้แล้วไม่รู้ว่าโยมจะมาให้ข้าวให้น้ำเหมือนเดิมหรือเปล่า
อาจารย์เอาเงินที่สำรองไว้สำหรับค่าน้ำค่าไฟ
มาจ่ายค่าอาหารก่อนหน้านี้ให้กับเนรหมดแต่ส่วนนี้ก็เลยไม่มีค่าน้ำค่าไฟ
เพราะว่าเดือนหนึ่งเราก็จ่ายอยู่ประมาณสักแสนห้าเป็นอย่างต่ำ
อีกคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มที่ถูกจับตามองครับคือ
ซึ่งประกอบธุรกิจผลิตไก่สดแช่แข็งครับเพื่อการส่งออกแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ที่ตะบนกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
หลังจากที่ตรวจพบคนงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
โดยแบ่งแบ่งเป็นคนงานไทย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะครับ แล้วก็คนงานต่างด้าว สามพันเก้าสิบ ราย
แล้วก็พบชาวบ้านชุมชนโดยรอบติดเชื้อแล้ว แปดสิบ รายนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะครับชาวบ้านติดเชื้ออีกยี่สิบรายครับ
รวมติดเชื้อสะสมเฉพาะชาวบ้านเนี่ยหนึ่งร้อยราย
แล้วก็รอผลตรวจอีกกว่า แปดร้อย รายทีเดียว
ขณะที่ด้านในบริษัทนะครับมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในโรงงานนะครับ
แล้วก็ได้ ขยายโรงพยาบาลสนามที่เขาตั้งอยู่แล้วในโรงงานนะครับ
เพื่อรองรับกรณีหากตรวจพบแรงงานในโรงงานเนี่ย
ติดโควิดสิบเก้าเพิ่มเติมอีกครับ
นี่คือสองคลัสเตอร์ที่ถูกจับตามองในช่วงนี้ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้หลายท่านก็พยายามจะดูแล